เป็นเสบียงนะคะที่มาอยู่ในที่ชุมนุม ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกโอ้โห ครับ
มาย่างสดสดกันถึงที่เลยนะคะซึ่งเนี่ยนะคะ
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นบรรยากาศการชุมนุมที่ดาราสาวทรายเจริญปุระ
เขาโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะนำกุ้งร้อยโล
นำปลาหมึกห้าสิบกิโลหมูหันห้าตัวเนี่ยมาเป็นเสบียงให้กับผู้ชุมนุมด้วย
แล้วถึงวันนี้ก็มาจริงมาย่างสดบริเวณจุดชุมนุมเลยนะคะ
ตามที่ได้โพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกทั้งหมูหัน
มีข้าวมีโดนัทมีน้ำมีข้าวเหนียวไก่ทอดหิวเลยไหมคะหิวเลยนะคะ
กลิ่นน่าจะหอมนะครับบริเวณพื้นที่การชุมนุมนะฮะ
ค่ะก็เอามาเป็นเสบียงให้กับการชุมนุมด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์นะคะทวิตข้อความหลังทรายเนี่ยเขาไปเยี่ยมแกนนำราษฎร
รุ้งแพนกวินนะคะแล้วก็ไม้แล้วก็มีการนำกุ้งเผานำปลาเผา
นำซูชิไปเยี่ยมก็บอกว่าแกนนำในกินกุ้งเผา
กลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งม็อบเคยประกาศว่าทุกคนเป็นแกนนำ
กลับต้องซื้อลูกชิ้นบอแรกกินเองอะทรายทวิตรีทวิตตอบเลยนะคะ
บอกถึงบทกวีที่แอคเคาน์ของตัวเองแล้วก็ระบุข้อความว่า
ลูกชิ้นฉันก็เหมาเนี่ยค่ะอันนี้เดี๋ยวเจอ
แล้วก็ยังเปิดเผยอีกว่าในฐานะที่เหมามาแล้วแทบจะทุกอย่าง
จะบอกว่ารถลูกชิ้นแบบเต็มคันแพงกว่ากุ้งอีกนะคะ
อันนี้ก็มีการทวิตตอบในกลุ่มที่ที่มีการให้ความเห็นกันมา
สุดท้ายวันนี้ก็ปรากฏภาพเป็นทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกอยู่ในพื้นที่การชุมนุมด้วยค่ะ
ครับ ถ้าจะให้คาดการณ์ในใกล้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ